สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามนับถอยหลังเข้าสู่ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ
ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าโปรแกรมสำคัญรออยู่กับนักกีฬาไทยอย่างที่
เรียนไปให้ทราบในช่วงที่แล้วนะครับก็จะมีโปรแกรมสำคัญอย่างซีเกมรออยู่
นั้นก็มีโทรเมนต์นะครับสำหรับนักกีฬาประเภทเดี่ยว
ประเภททีมบางคนที่ต้องแข่งขันนะครับติดตามกันได้จากรายงานพิเศษกับกีฬาที่น่าชมน่าเชียร์ในปีหน้าครับ
ซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่ประเทศมาเลเซีย ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม
ถือเป็นไฮไลท์สำคัญของปฏิทินกีฬาปี หกสิบ เชื่อว่าทีมเสือเหลืองเจ้าภาพต้องการเป็นเจ้าเหรียญทองแน่นอน
ขณะเดียวกันทัพนักกีฬาไทยก็ต้องเร่งผลงานเพื่อหวังคว้าเหรียญทอง ซึ่งหนึ่งในไฮไลท์กีฬาสำคัญคือฟุตบอลชาย
ที่ใช้นักเตะรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีครั้งแรก มาตรฐานแต่ละประเทศใกล้เคียงกัน
คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทัพช้างศึกจะคว้าแชมป์สามสมัยติด
อีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์สำคัญของนักกีฬาไทยในเวทีโลก คือกีฬามหาวิทยาลัยโลก สองพันสิบเจ็ด ที่ไต้หวัน
ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม ผลงานเมื่อ สี่ ปีที่แล้วที่รัสเซีย
ทัพนักกีฬาปัญญาชนของไทยคว้ามาได้ สอง เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงินและ หก เหรียญทองแดง
แต่จากการที่กีฬามอลโลกทับซ้อนกับซีเกม ถือเป็นโจทย์สำคัญในการคัดเลือกตัวนักกีฬา
ลงแข่งขันทั้งสองรายการนี้
ส่วนวงการกอล์ฟโลกแฟนกีฬาต้องติดตามผลงานของโปรเมเอลียาจุธานุการ
นักกอล์ฟมือสองของโลกที่สร้างผลงานคว้าแชมป์ แอล พี จี เอ ทัวร์ สี่ รายการ

หลังจากช่วงกลางปี สองพันสิบหก ทำสถิติเป็นนักแบดคนแรกของโลก
แต่ในช่วงปลายฤดูการมีอาการบาดเจ็บทำให้ผลงานไม่ดี
นอกจากทวนาเมนต์อาชีพแล้ว ทัพนักตบลูกขนไก่ไทยยังมีภารกิจในนามทีมชาติ

ไล่ตั้งแต่แบดมินตันทีมผสมชิงแชมป์โลกสู่ทีละมันครับ
ที่เมืองโกโคสประเทศออสเตรเลียช่วงเดือนพฤษภาคม
ต่อด้วยซีเกมที่มาเลเซีย สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม
ซึ่งทับซ้อนกับกีฬามหาวิทยาลัยโลก สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม
รวมทั้งแบตมินตันชิงแชมป์โลกที่เมืองกลาสโกประเทศสกอตแลนด์
ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม
ส่วนโปรแกรมกีฬาอื่นที่น่าสนใจในปี สองพันสิบเก้า
เทนนิสวิมเบลดันวันที่ สามถึงสิบ กรกฎาคม

จะแข่งกันวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ที่เมืองฮุสตันประเทศสหรัฐ

ที่กรุงสต๊อกโฮมประเทศสวีเดน
แข่งกันที่เมืองคาดิฟแคว้นเวลส์วันที่ สาม มิถุนายน
แข่งกันวันที่ หนึ่งถึงยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ฝรั่งเศส
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน